ดูเรื่องของเที่ยงคืนครึ่ง
ของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ
ตำรวจสนดินแดงได้รับแจ้งว่ามี

ก่อสร้างบูรณะสองนะคะที่สำนักการโยธาเขตดินแดงค่ะ
ก็เลยรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เป็นจุดนั่งเล่นและนั่งรับประทานอาหารของเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดเนี่ยนะคะ

ผู้ก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะคะ
ทราบชื่อคือนายธวัฒน์กลับน้อยอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นพนักงานขับรถหกล้อ
คือเขามีปัญหาหึงเมียนะคะ
ก็เลยก่อเหตุยิงนางสาวหัสดีเทพจันทร์อายุ สิบเก้า ปี สัญชาติลาวจนนอนจมกองเลือดค่ะ
บาดแผลเนี่ยคือถูกยิงเข้าที่ขมับขวากระสุนจุดสามแปดฝังใน นอนหายใจรวยรินเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยกันปั๊มหัวใจจนมีสัญญาณชีพขึ้นมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาลราชวิถี
แต่เธอก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ผู้ก่อเหตุพนักงานขับรถหกล้อนายธวัฒน์กลับน้อยซึ่งเป็นพนักงานสังกัดสำนักการโยธาเนี่ย
รอมอบตัวพร้อมอาวุธปืนบีบีกันไทยประดิษฐ์จุดสามห้าเจ็ดแล้วก็เครื่องกระสุนที่เหลือในลูกโม่อีกห้านัด
สารภาพสภาพคือยังมึนเมาสุรากันเลยอะค่ะบอกว่าก็คบหากับนางสาวหัสดีที่รู้จักในร้านคาราโอเกะอยู่กินกันที่ห้องพักย่านประชาสงเคราะห์
แต่สถานการณ์โควิดทำให้ร้านคาราโอเกะปิด นางสาวหัสดีก็ไม่ได้ทำงาน พยายามตีตัวออกห่างจากเขาอีกนะคะ
เขาก็เลยเรียกมานั่งกินข้าวแล้วดื่มเหล้าไปด้วย
ทีนี้คุยกันไม่รู้เรื่องค่ะเพราะเมาแล้ว
ใช้ปืนที่พกติดตัวมายิงนางสาวหัสดีไปหนึ่งนัด
และยังพยายามจะยิงศีรษะตัวเองหวังตายตามหนีความผิด
แต่ปรากฏว่าปืนมันไม่ออกนะคะ
ก็เลยต้องทำใจยอมมอบตัวกับตำรวจหนีความผิดไม่ได้นะคะ ช่วงสายค่ะ
ตำรวจก็คุมตัวนายธวัฒน์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพชี้จุดเกิดเหตุบริเวณหลังป้อมยามที่ทำการศูนย์ก่อสร้างและบูรณะ
ยังมีรอยคราบเลือดอยู่เลยค่ะพร้อมกับบันทึกภาพประกอบสำนวน
หลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จ ก็คุมตัวนายธวัชขึ้นรถเดินทางกลับสนดินแดงค่ะ
ในขณะที่ทางสำนักก่อสร้างและบูรณะถนนสองไม่ขอชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็ขอให้ผู้สื่อข่าวออกจากพื้นที่ด้วย พอไปถึงที่สอนอค่ะ
ตำรวจสอบสวนนายธวัฒน์เพิ่มเติมแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือก่อนคุมตัวไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะ ซึ่งตัวนายธวัชยอมรับว่าเสียใจค่ะทำไปไม่รู้ตัวเพราะเมา
บอกว่าคบหากับผู้เสียชีวิตมาสองปีไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งหรือหึงหวงกัน
แต่พอผู้สื่อ ผู้สื่อข่าวถามถึงสาเหตุที่ลงมือ คราวนี้ตอบว่าไม่รู้นะคะ
ด้านพันตำรวจเอกรัฐชัยศรีวิชัยผู้กำกับการสอนอดินแดงก็บอกว่า
จากการสอบปากคำผู้ต้องหารับสารภาพว่ามูลเหตุเกิดจากการทะเลาะกันในวงเล่านี่แหละ
ประกอบกับก็เมาก็เลยบันดาลโทษะยิงจนเสียชีวิตนะคะ
นี่ค่ะพอเล่าเข้าปากอารมณ์มันก็เปลี่ยนนะคะทำ